ไปดูลีลากันต่อดีกว่าเรื่องของลีลาไม่ใช่มีแต่สุนัขนะ

จริงแล้วคนอย่างเรานี่แหละคุณผู้ชม
เรามักจะมีเรื่องราวสนุกขำโดยเฉพาะช่วงงานบุญ
ก็จะมีที่เขาเรียกว่าเหล่านางฟ้าเทวดาออกมา

บอกว่าใครเต้นเยอะกับบุญเยอะอะไรแบบนี้
ไปดูงานบุญกันก่อนก็ละกันนะจ๊ะคุณผู้ชม
ขาใหญ่ที่บอกนี่ไม่เกี่ยวกับท่อนขาแต่อย่างใด

คุณดูก่อนคุณทายก่อนอายุคุณยายเท่าไหร่

ไม่ถูก คุณยายคนนี้ชื่อว่ายายแอดจ้ะอายุประมาณแปดสิบปีแล้วนะ
ที่มีชื่อว่าคุณเนมบุญทิชาพร้อมระบุข้อความว่าไปให้สุดแล้วหยุดที่โรงพยาบาล
แต่ว่าเอาดูดีคุณยายไม่อยู่โรงพยาบาลหรอกคุณยายแข็งแรงขนาดนี้นะจ๊ะ
คุณยายชื่อว่ายายแอดอายุแปดสิบปีคุณยายเป็นคนสุพรรณแต่ว่าแกเนี่ยเป็นคนร่าเริงคนสนุกสนาน
ที่ไหนมีงานบุญเนี่ยแกก็จะไปร่วมงานบุญกับเขาตลอดเลยนะคะ
ใครเห็นแกเต้นแบบนี้ก็ต้องอดอมยิ้มไม่ได้เนาะ

แล้วก็ออกสเต็ปทีไรเนี่ยเด็กเห็นไหม

เพราะว่าลีลาของยายแอดนี่ไม่ธรรมดา

ส่วนแคปชั่นจริงที่บอกว่าไปให้สุดแล้วหยุดที่โรงพยาบาล
เขาก็แซวกันขำตามภาษาแบบว่า
เออคอมเมนต์หรือแคปชั่นที่มันน่ารักในโลกโซเชียลนี่แหละ
คุณยายอาจจะแค่ปวดเมื่อยกลับบ้านไปให้ลูกหลานเหยียบนวดหน่อย
เดี๋ยวก็หายตามภาษาคนมีอายุนั่นแหละจ้า

เผื่อจะมีรอยยิ้มเผื่อใครอายุแปดสิบแล้วยังแข็งแรง
ก็ลุกขึ้นมาเต้นแบบคุณยายได้เหมือนกันนะ